ส่วนเหตุการณ์ข้างหลังนี้คุณผู้ชมลูกเขยฆ่าสางแค้น
ลูกเขยคนนี้เนี่ยก็บอกว่าคือพ้นโทษมาก่อน
พอพ้นโทษมาอยากกลับตัวเป็นคนดี
แต่พ่อตาแม่ยายกดดันเขาจังเลย
กดดันเขาไม่พอมาด่าเมียเขา
ซึ่งก็เป็นลูกสาวแท้ของพ่อตาแม่ยายนะ

เอาปืนยิงทั้งคู่เลยฮะทั้งพ่อตาแม่ยายเลย
คุณผู้ชมฮะคนเสื้อน้ำเงินที่เข้าไป
โอบไว้ไปกอดไว้นั่นคือน้องชายฝาแฝดของผู้ก่อเหตุนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่ให้ญาติมาช่วยเกลี้ยกล่อม
เพราะว่าดูท่าเขาจะไม่ยอมง่าย

แล้วก็มีน้องชายฝาแฝดนี่แหละพาออกมาเลยครับ
แล้วน้องชายฝาแฝดคุณผู้ชมตอนไปรับตัวพี่ชายฝาแฝดมาเนี่ย
เสียใจ เก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ครับไม่นึกว่าตัวพี่ชายฝาแฝดจะมาก่อเหตุแบบนี้
เขาบอกว่าเขาทนมาถึงที่สุดแล้ว ทนมาหลายปีแล้ว อืมใช่
ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ครับยังร้องไห้อยู่เลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
ในบ้านพักพื้นที่ตำบลบ้านปรกอำเภอเมืองสมุทรสงครามครับ
คนที่โดนยิงเนี่ยคุณผู้ชมเป็นพ่อตาของผู้ก่อเหตุนะ
ชื่อคุณพ่อโชติพัฒน์ครับอายุห้าสิบหกปี
โดนยิงเข้าคอ เข้าคอด้านขวาหนึ่งนัดใต้รักแร้
ขวาอีกหนึ่งนัดแล้วก็ข้อศอกซ้ายหนึ่งนัด

ใกล้ใกล้กันฮะก็มีร่างของนางสาวพัชรี
ซึ่งก็เป็นแม่ยายของผู้ก่อเหตุ

ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนขนาด เก้า มมตกอยู่
ในที่เกิดเหตุนะสามสิบปลอกคุณผู้ชมฮะ
โหแบบรัวยิงเลยแล้ว เนี่ยสองศพมานอนอยู่ข้างๆกันเนี่ยเนี่ยดูปลอกกระสุนสิ ใช้คำว่ารัวยิงพี่น้ำแข็ง ครับ
ติ๊กคนก่อเหตุก็รับสารภาพว่าตัวเขาเองติดคุกมา
พอพ้นโทษออกมาอยากกลับตัวเป็นคนดี

ทั้งเรื่องเงินเรื่องภายในครอบครัว

คู่เขยย้ายมาอยู่ในบ้านเพื่ออ้าวมาทำเว็บพนันนะ
ติ๊กก็บอกกลัวจะมีปัญหาเลยปรึกษาแม่ยาย

แล้วเขยใหญ่ยังไปยุพ่อตาอีกว่า
เขาจะไปยิงพ่อตาเพื่อหวังฮุบสมบัติ
ซึ่งที่ผ่านมาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย

ว่าเขาถูกกดดันเป็นแค้นสะสมได้ก่อเหตุยิงเลยนะครับ
ส่วนคุณนิวครับคุณนิวเนี่ยเป็นภรรยาของติ๊กคนก่อเหตุนะ

คุณนิวเนี่ยบอกเธอเสียใจกับเรื่องนี้มากเลย

ที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อซึ่งก็เป็นผู้ตายนะ

เธอก็เคยบ่นพ่อนะ

แม่เองก็พูดจาโผงผางแล้วชอบมาทะเลาะกับลูก

เธอเชื่อว่าจะมีคนด่าเธอว่าอักกะตันยู
แต่ถ้าใครไม่เจอกับเจอกับตัวแบบเธอเนี่ยก็ คงไม่รู้หรอกอ่าฮะ

พ่อเคยเอาปืนไล่ยิงเธอตอนตั้งท้อง ครับ
หลังเธอเข้าไปหย่าศึกระหว่างพ่อกับแม่
เธอเชื่อว่าสามีเธอก็เลยแค้นมาตั้งแต่ครั้งนั้นแหละ

เออตอนนี้อยากจะขออโหสิกรรมกับทั้งสองคน
แต่ก็บอกประโยคที่ชวนสะเทือนใจว่า

ใครจะหาว่าบาปบาปเคยคิดนะ
ถ้าพ่อเราเนี่ยตายไปคนนึงเนี่ย มันน่าจะไอ้นี่นะ
แต่อย่างนี้เราไม่คิดว่าเขาจะต้องมาด้วยวิธีนี้

หนูก็อยากไปกราบศพเขานะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายทั้งสองคนด้วยนะครับ

ส่วนที่กล่าวอ้างว่าเขยใหญ่เนี่ยไปเปิดเปิดเว็บพนันเนี่ย
เขยใหญ่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเรื่องนี้กับสื่อครับ
แต่ตำรวจก็เอาคอมพิวเตอร์ของเขยใหญ่ไปตรวจสอบ